มา
หนึ่ง พ่อเสื้อน้ำเงินโดนไปหลายหลายบาทาอยู่

นี่นี่สิบหนึ่งมากระโดดฟาดกระโดดเตะกระโดดต่อยหน้า

พยายามหนีแล้วก็ไม่ทันเพราะเขาดักหน้าดักหลัง

เตะอีกทีหนึ่งก่อนไปสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
นะครับไม่รู้ว่าไปอะไรยังไงกันมาแหละ

ว่าเป็นงานงิ้วก็ตามทีแต่ว่าเขามีเวทีมหรสบไง

ดนตรีแสดงก็เหมือนงานบุญงานประจำปีงานวัดทั่วไปนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่งานงิวที่ชุมแพรที่ขอนแก่นครับ
มีคนถ่ายก็คาดว่าเป็นแม่ค้าในงานแหละครับ
เอาไปลงไว้ในติ๊กต๊อกนะฮะก็สิบต่อหนึ่งนะฮะ
รุ่นเสื้อน้ำเงินก็โดนเยอะนะฮะ
แล้วที่สำคัญนะคือคนที่เขาทำเนี่ยนะ

เออแต่ก็ตำรวจก็เหมือนจะไม่สามารถที่จะไปควบคุมตัวได้ทันนะครับ

นะฮะก็เตะแบบไม่ยั้งแบบนี้คุณผู้ชมถึงแม้ว่าคนโดนเตะ
สุดท้ายเสื้อดำที่ยืนคนสุดท้ายก่อนไปก็เตะเข้าหน้าสักหนึ่งที
และเหมือนพูดด่าอะไรทิ้งท้ายบางอย่างก็ไม่รู้
แล้วคนโดนเตะก็วิ่งไปหาตำรวจนะฮะแต่ก็โดนไปหลายทีแล้วคลิปนี้ก็ตัดไป
ล่าสุดเมื่อเช้าผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็ติดตามเรื่องนี้
โดยทักไปทางเจ้าของคลิปนะคุณพิมก็เพิ่มเติมให้กับนักข่าวฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่สิบแปด
เป็นงานงิ้วประจำปีที่ชุมแพรคืนที่สองเธอขายอาหารอยู่
มีพ่อค้าแม่ค้าหมักมายมีคนไปทงไปเที่ยวก็เหมือนงานทั่วไป
จู่วัยรุ่นวิ่งไล่ตามกันมาก็เลยหยิบมือถือถ่าย
เพราะว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นแน่นะฮะ
แล้วก็ตามคลิปเลยนะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจก็มาบอกว่า

เราไปมีข้อมูลจากคุณป้า

นะเมื่อวานยังวุ่นกันอยู่ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปแจ้งความแต่
วันนี้ได้คลิปแล้วเดี๋ยวไปแจ้งความแล้วที่สภชุมแพร
แล้วก็จะเอาผิดกับคนที่มาทำร้ายหลาน
ตอนนี้บาดเจ็บหนักเลยกรามหักเลยนะค่ะ
เตะหน้าจนกรามหักเดี๋ยวต้องรอผ่าตัดเลย
หวังว่าตำรวจชุมแพรขอนแก่นก็น่าจะตามตัวผู้ก่อเหตุได้
เพราะว่าคลิปจริงไม่ได้มีการเซ็นเซอร์นะ

ชาวบ้านประชาชนแม่ค้าก็อาจจะเดือดร้อนได้อะนะคะ